ไอ้พาไปนอนอยู่บ้านครับ ครับ บัดที่นี่พ่อต้องไปนอนอยู่บ้านเสร็จ ตอนเช้า
หมู่ผมก็นำหาตัวแล้วก็นำตัวลูกสาวผมนี่ไปเสี่ยงเสี่ยงไว้บ่ให้เห็น
บัดที่นี่พ่อตะไหวโตท่านว่าหมู่ผมนำหาโตแล้วแล้ว ก็เลยไปฝากไว้กับหมู่
เห็นลูกสาวผมก็เลยไปฝากไว้กับหมู่กับหมู่ผู้ชายอีกผู้หนึ่ง
แล้วก็เอามูผู้ชายนี่พาไปนอนอยู่บ้านอีกครับ
ไปข่มขืนอยู่บ้านอีกต้องการความยุติธรรมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่ข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะแล้วก็ดูจะมีความคืบหน้าวันนี้ค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าหลังจากที่เป็นข่าวแล้วก็จะเห็นว่ามีการเรียกคุณพ่อไปนะคะแล้วก็มีขั้นตอนอื่นๆที่อยู่ในลักษณะของการทำคดีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมช่วงปลายเดือนนะคะแต่ว่าที่คุณพ่อออกมาให้ข่าวกับนักข่าวเนี่ยเนื่องจากก็ร้อนใจเพราะมองว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอันนั้นคือสิ่งที่คุณพ่อรู้สึกเมื่อวานแต่วันนี้ดูแล้วเนี่ยนะคะน่าจะไปได้เยอะแล้วเพราะว่าตำรวจก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะมีการนัดสอบมีการสอบมีการนัดสหวิชาชีพแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องข้อหาข้อกล่าวหาต่างๆชัดเจนผ่านนักข่าวนะคะแต่เดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อลอง
ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทำไมทำไมถึงรู้สึกอึดอัดแล้วก็ต้องออกมาร้องสื่อให้ฟังนะคะหนึ่งท่านที่จะนั่งกับเราในรายการค่ะทนายความทนายเจมส์นะคะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดี ค่ะมามาเรื่อยๆเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีตามตามแบบนี้แหละ นะคะทนายเจมส์เดี๋ยวเรานั่งฟังร่วมกัน ก่อนนะคะคุณพ่อผู้เสียหายอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับ ครับ ครับผมครับนะคะคุณผู้ชมคะคุณพ่อสวัสดีค่ะ พ่อจ๋าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือยี่สิบเอ็ดมีนาคมใช่ไหมคะ อ่าตอนแรกตอนที่ออกมาเป็น ครับ สวัสดีครับ ครับ
ข่าวเนี่ยคือตอนนั้นก็ร้อนใจอะเนาะว่าเอ๊ะทำไมดูเหมือนคดีไม่คืบหน้าแต่วันนี้คืบหน้าไปเยอะใช่ไหมคะพ่อ อ่าเป็นเอาเอาเฉพาะวันนี้ก่อนค่ะคุณพ่อมีอะไรคืบหน้าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ครับคืบคืบหน้าไปเยอะแล้วครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่ไอสถานีตำรวจทางตำรวจก็ พาไปสอบกับนัก นักวิชาอะไรประมาณนี้สหวิชาชีพเนาะที่มีหลายๆฝ่ายเนาะใช่

คุณพ่อเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะทนายเจมส์นั่งอยู่กับเราด้วยนะคะเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยที่คุณพ่อทราบเรื่องเนี่ยตัวตัวน้องมาบอกคุณพ่อเองหรือว่ายังไงคะ อ๋อพอดี พอดีลูกสาวนี่หมายถึงแบบว่าจะไปเที่ยวงานไอ้มีน้องแบมอะเข้ามารับตัวที่บ้าน แต่ ว่าจะมานอนด้วย ครับ ผมก็ เลยไล่ไล่ให้กลับบ้าน แก ก็กลับแต่หมายถึงไม่ไม่รู้ว่าทางลูกสาวนี้นัดแนะกับ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางน้องแบมยังไงนะครับก็ประมาณวัยรุ่นนะครับหมายถึงแบบว่าก็พูดไม่เชื่อฟังพ่อ
เขานัดกันเนอะอ่าทีนี้คุณพ่อก็เลยให้เพื่อนกลับไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับก็บอกให้กลับบ้านครับเพราะว่ายังเด็กอยู่เลยก็เลยบอกให้กลับบ้านแล้วก็ปิดบ้านนอนครับประมาณ
เพื่อนลูกอายุเท่ากันไหมคะคุณพ่อ

เท่ากันบ่ ไม่เนาะ ไม่ไม่ไม่ครับ ครับยังเป็นรุ่นรุ่นน้องอยู่ประมาณสิบสาม
อ้าวเพื่อนเป็นรุ่นน้องนะคะทีนี้เขานัดกันสองคนเหรอคะพ่อจ๋า
ครับ อ่านัดกันสองคนพอพ่อรู้ก็เอาก็อย่างว่าแหละเราก็ห่วงนะ
เราก็ยังไม่อยากให้ไปอะเนอะ ครับเพราะว่าตอนกลางคืนผมยังไม่รู้เลย
ผมปิดบ้านนอนก็ไม่รู้เรื่องอะไรตอนเช้ามาถึงค่อยรู้ว่า
น้องได้หายออกจากบ้าน อ่าก็คือตกลงแล้วคือออกไปคืนนั้นหรือออกไปตอนไหนคะ
ออกไปในคืนนั้นครับ แล้วก็ไปกันสองคนเหรอคะ ก็ไปกันสองคนครับ
แล้วเขานัดคนอื่นอยู่ข้างนอกด้วยไหมมีเพื่อนฝูงอีกไหมคะ ไม่มีครับ
แล้วยังไงต่อจ๊ะพ่อเล่าเท่าที่สบายใจก็ได้ค่ะ
เท่าที่สบายใจก็ไปถึงที่เกิดเหตุส่วนไปไปดูหมอลำ
พอน้ำมันใกล้จะหมดก็หมายถึงทางน้องแพลวก็บอกว่าจะไปหาแฟน
อ่าจะไปหาแฟนคนชื่อบิ๊กประมาณนี้แหละครับ ครับ ค่ะ
อยู่บ้านลาดพอไปไม่เจอบิ๊ก เออบิ๊ก ก็เลยไปเห็นเอ๊ ที่ยืนอยู่ครับ
ค่ะ พอเอ๊ยืนอยู่แต่น้องแพลวไม่รู้จักกับเอ๊มาก่อน
ค่ะรู้จักกับแบมครับค่ะก็อยู่นั่นก็หมายถึงให้เอ๊ไป
ไปเติมน้ำมันให้ประมาณนี้แหละครับ อ่าคือเอางี้คุณพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวจอมขวัญลองสรุปถ้าผิดเดี๋ยวคุณพ่อลองค้านนะคะก็คือว่าน้องออกไปเที่ยวนั่นแหละนะคะ
แล้วก็ไปขอขอตัดรายละเอียดส่วนอื่นออกนะคะแต่ว่า
ไปเจอผู้ชายคนแรกที่ตามข่าวคืออายุสิบแปดใช่ไหม อ่ารู้จักกันมาก่อนไหมคะคนนี้ ครับ
ไม่เคยรู้จักครับ ไม่เคยรู้จักแล้วทีนี้คุณพ่อเล่าเท่าที่สบายใจนะคะ
แล้วทีนี้เอ่อยังไงถึงได้เกิดเหตุขึ้นคะคือเขาข่มขู่ไหมหรือเขา
เอาเหล้าให้ดื่มหรือเขาชวนกันไปหรือยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะพ่อ
ทางสอบสอบถามน้องก็บอกว่าเขาชักชวนให้ดื่มเหล้าแต่ทางน้องแพลวไม่ได้ดื่มครับ
อ่าไม่ได้ดื่มอ่าแล้วยังไงต่อจ๊ะ แล้วก็มีการหยอกหยอกกันตามภาษา
หมายถึงหนุ่มสาวอะครับ จับไม้จับมือถือแขนกันหยอกกันเล่น เข้าใจค่ะ
หมายถึงประมาณนี้ครับ แล้วก็พอดีน้องแพลวอะ ค่ะค่ะ
น้องแพลวจะกลับบ้านเอ๊ก็มาถอดกุญแจ ถอดกุญแจรถออก
หมายถึงแบบไม่อยากให้ไปหมายถึงหนุ่มสาวหยอกล้อกันครับประมาณนี้
อ่าจ้ะครับแล้วก็ได้ได้กอดรัดประมาณนี้แหละครับ
ที่น้องแพลวให้การ ค่ะ แล้วก็เชิญค่ะ ก็น้องแบมก็กลับบ้านคนเดียว
ค่ะ พอน้องแบมกลับบ้านแล้วก็เอ๊ก็ชวนชักชวนขึ้นไปบนบ้านนะครับ อืมเอ่อคุณ
คุณพ่อ ได้ได้กำกำลังจะบอกว่า รายละเอียดผมไม่ขอเล่า ของน้องครับ
กำลังจะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเล่าแต่คือพอหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เกิดเหตุขึ้นใช่ไหมคะกับกับที่ตามข่าวคือเด็กผู้ชายเนี่ย
อายุสิบแปดอะนะคะครับอ่าทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
จากจากเด็กอายุสิบแปดเนี่ยนะคะในในวันเดียวกันนั้น
ก็เกิดเหตุอีกครั้งใช่ไหมคะ ไอ้คนละวันกันครับหมายถึงแบบว่า
ตอนเช้าเสร็จใช่ไหม อ่าใช่ใช่เอามันขึ้นวันใหม่เนอะ
ขึ้นวันใหม่ เพราะว่าทางทางตำรวจสรุปเป็นสองคดีครับอ่าใช่ค่ะยังไง
เพราะว่าทางภูมิกับการท่านก็ได้ลง ดำเนินการทุกอย่างด้วยตัวของท่านเอง
ผมก็เลย สบายใจมากขึ้นครับ เพราะว่าผมผมมั่นใจในตัวท่านว่าท่านอ่าดีค่ะ
หมายถึงแบบว่าให้ความเป็นธรรมผมได้อย่างเต็มร้อยครับ
ค่ะเข้าใจเข้าใจคุณพ่อไม่มีปัญหาทีนี้พอ พอเกิดเหตุการณ์แรกแล้วเนี่ยนะคะ
พอข้ามวันเกิดเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งตามข่าวเนี่ย
คนที่ก่อเหตุอีกคนนึงน่ะอายุยี่สิบสองปีนะใช่ไหมคะ
อ่าเหตุการณ์ที่สองเนี่ยเกิดได้ยังไงคะพ่อ
เหตุการณ์ที่สองนี้ผมได้ให้คนในหมู่บ้านทักเฟสไปหาคนชื่อออย
คนคนชื่อคนชื่อเอ๊เอ๊ก็เลยรู้ว่าพ่อนี้ตามหา
พอรู้ว่าพ่อตามหาแล้วเอ๊พยายามจะแบบว่ากลัวความผิดไง
หมายถึงน้องแพลวก็ไม่ไม่กล้ากลับบ้าน ครับ ค่ะ
เพราะว่าไม่กล้ากลับบ้านกลัวพ่อจะดุกลัวพ่อจะตีอย่างนี้ครับ
ค่ะ ครับแล้วก็ก็ไม่กล้ากลับบ้านหมายถึงก็อยู่กับพี่เอ๊ก็เห็น
ก็เลยบอกว่าเห็นออยมาพอดีก็เลยฝากไปกับไปที่บ้านออยนะครับ
อ่าผู้ชายสองคนนี้เขารู้จักกันไหมคะคุณพ่อ
ผู้ชายสองคนนี้รู้จักเป็นเป็นชายหมู่บ้านเดียวกันครับ
อ่าทีนี้เขาเขาพาลูกสาวคุณพ่อไปไว้ที่บ้านของคนอายุยี่สิบสองเหรอคะ ครับ เพราะอะไรคะเหมือนกับฝากพา

ก็คือว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจากครั้งแรกเนี่ย ถ้าเอาตามเนื้อที่คุณพ่อเล่านะคะคือน้องน่ะออกไปเที่ยวกับเพื่อนจริงแล้วก็ไปพบกับเด็กผู้ชายอายุสิบแปด แล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะคะตามข่าวทีนี้ก็เมื่อเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยก็กลัวคุณพ่อ

แล้วยังไงต่อค่ะ
ตอนค่ะคือที่ให้คุณพ่อเล่าเรื่องแบบนี้มาเนื่องจากมันมีข่าวที่ตำรวจให้ให้ข่าวออกมา

แต่น้องก็ฟื้นตัวได้เร็วอะครับ ครับ อ่า ค่ะแล้วในส่วนของ คุณพ่ออันนี้ถามถามนะคะ
ไม่ใช่คุณพ่อรีบบอกคือน้องน้องเนี่ยคือพูดจาสื่อสารได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะ
สื่อสารได้ไปปกติครับแต่มีบางครั้งที่คิดช้าพูดช้าแล้วก็ทำช้าครับ

ซึ่งก็เป็นผลกระทบจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ
แต่อย่างนี้ถ้าสมมุติเราเจอหน้าน้องกันตามปกตินั่งคุยกันนั่งสักถามเนี่ย
ก็คือน้องอาการปกติเหมือนคนทั่วไปคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมจ๊

ทีนี้คุณพ่อ ขอย้อนกลับไปตอนประเด็นที่คุณพ่อออกมาร้องเรียนเนี่ย
คือมองว่าค่อนข้างช้าทีนี้ตกลงมีคำอธิบายว่าอะไร
ทำไมทำไมถึงทำไมถึงมันคืบหน้าน้อยในความรู้สึกเราคะวันนี้ได้คุยกับตำรวจไหมคะ

ว่ายังไงบ้าง ก็บอกว่าจะรอเหลือขั้นตอน
ฟ้องศาลเวลานัดเนี่ยครับเวลานัดวันนี้แหละเพราะว่านัดนัดผมไว้ก่อนตั้งแต่วันที่เก้า เก้าสิงหา
ท่านบอกว่าวันนั้นอาจจะเข้าใจกันคาดเคลื่อนท่านบอกว่าผมคุยกับภูมิกับนะ
ทางภูมิกับบอกว่าสิ้นถ้าสิ้นเดือนประมาณกันยาครับ
ถ้าต้นเดือนกันยาไม่ไม่มีคดีคืบหน้าเดี๋ยวขึ้นไปพบท่านได้เลยท่านบอกครับ
แต่บางครั้งมันอาจจะเข้าใจกันคาดเคลื่อนด้วยครับ
เอาอย่างนี้คุณพ่อที่ผ่านมาไม่เป็นไรเรารู้สึกได้นะคะ
แต่ว่าวันนี้มันมีความคืบหน้าแล้วถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเนี่ย

ก็แจ้งข้อเก่าหาผมไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมาย

เอาเท่าที่ตำรวจบอกเนี่ยคือจะส่งอะไรนะตำรวจบอกจะ
วิชาชีพใช่ไหม วันนี้ครับแล้วก็ประมาณอีกสักวันสองวันนะครับท่าน ใช่ใช่ อ่าก็คือจะส่งสำนวน

ทีนี้พ่อจ๋าสหวิชาชีพวันนี้สอบแล้วเนี่ยไม่ตำรวจบอก

ไม่มีแล้วเนอะส่วนเขาเรียกสองคนนั้นมาหรือยังคุณพ่อไม่ทราบนะ

แล้วสองคนนั้นยังอยู่ในพื้นที่ไหมคะ

อ่าตั้งแต่เกิดเหตุยี่สิบเอ็ดมีนาคมจนกระทั่งถึงตอนตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยได้

ก็ไม่ได้ได้เจอตั้งแต่วันที่สิบสี่ครับได้เจอหน้าครับ สิบสี่

ไม่ใช่หมายถึงทางตำรวจได้ได้เชิญตัวหรือจับตัวไม่แน่ใจนะ

เพราะว่าเห็นเข้ามาที่โรงพักก็อยู่กันทั้งวันเลยวันนั้นครับ

แล้วได้ได้คุยกันเองไหมคะตำรวจให้ได้คุยกันเองไหมคะ

ก็คือตำรวจก็สอบเขาไปส่วนคุณพ่อตำรวจก็สอบมานะคะ

เอาอย่างนี้คุณพ่อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวที่เหลือ

เดี๋ยวที่เหลือจะได้ถามกันนะคะว่ายังมีอะไรขาดหล่นอีกหรือเปล่านะคะ
ยังไงขอบคุณคุณพ่อตอนนี้ก่อนนะคะ อ๋อบอกคุณพ่อแค่ว่าคือยังไง
สองคนนั้นเนี่ยจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาแน่เนื่องจากอายุนะคะ
อายุของน้องเนี่ยถูกปกป้องโดยกฎหมายเอาไว้
ไม่ว่าเขาจะบอกว่าน้องจะสมยอมจะยินยอมหรือใดก็แล้วแต่
แต่จะถูกคุ้มครองโดยกฎหมายอยู่แล้วอันนี้บอกไว้เบื้องต้นนะคะ จ้า
พ่อขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเข้าใจถูกไหมทนายเจมส์ครับ

คือที่ย้ำว่าตอนเกิดเหตุอายุสิบสี่และตอนนี้ก็ยัง๑๔
คือช่วงเปลี่ยนผ่านยังไม่ได้เกิดผ่านวันเกิดเขาเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นสิบสี่ไม่มีข้อโต้แย้ง

สมยอมไปหาเขาเองนัดกันออกไปหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
เลยครับผมเพราะว่าอย่างนี้ในทางกฎหมายเนี่ย
คุ้มครองเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีห้ามมีเพศสัมพันธ์
ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็มีความผิด
ไม่ใช่เฉพาะแค่การชำเลานะครับ
การอนาจารย์ก็เป็นความผิดเหมือนกัน
การอนาจารย์เนี่ยเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เด็กจะยอมหรือไม่ยอมคุณก็มีความผิดเหมือนกัน

ข้อต่อสู้เรื่องคืออย่างนี้นะคะ
คือสัปดาห์นี้เราก็เพิ่งทำคดีคล้ายแบบนี้ไป
ก็ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ถูกกระทำเหมือนกัน
คือไม่มีข้อโต้แย้งใดทั้งสิ้น

ต่อให้คุณมีหลักฐานมีคนได้ยินคุยกัน
มีคุยโทรศัพท์กันแบบค่อนข้างหวานอะไรอย่างนี้
คือก็ไม่ใช่ข้อที่จะเอาไปลดหย่อนผ่อนโทษอะไรได้

เหตุแรกเนี่ย เท่าที่ฟังพ่อเล่า ดูเหมือนว่าไม่ได้ถูกขืนใจครับ ครับ
นะคะแต่อายุสิบสี่เขาถูกปกป้องครับ
แต่กรณีที่สองเนี่ยขืนใจ
ที่กระทำต่อเด็กสิบสี่เนี่ยจะจะต่างกันมากน้อยต่างกันไหมคะ
คือในทางกฎหมายเนี่ยตั้งข้อกล่าวหาเดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่า
สารอาจจะลงโทษหนักเบาเนี่ยไม่เท่ากัน
ด้วยลักษณะของเด็กยินยอมเองกับอีกอันหนึ่งคือเด็กไม่ยอมนะครับ
การที่เด็กไม่ยอมเนี่ยแล้วไปทำร้ายทำลายเด็กเนี่ยนะครับ
มันอาจจะทำให้เด็กเนี่ยไม่ไม่ใช่เฉพาะถูกข่มขืนทางด้านร่างกายอย่างเดียว
จิตใจของเขาเนี่ย มันไปแล้วมันเสียหายมากนะครับตรงนั้น
นะครับเพราะบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบไม่กล้าไป เจอคนอื่นเลยก็มี
เป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็มี นะครับอันนี้น่าเห็นใจ
กรณีการ การทำคดีนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดนะคะ
แล้วฟังจากคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็วันสองวันนั่นแหละที่เขาไปแจ้งความไว้ที่สพกรรมราศัยเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือว่าปกติมันกินเวลายาวไหมคะกว่าจะได้นัดสหวิชาชีพคุย
คือเรียนอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่จะต้องไปสอบประวัติ
ต้องทำใจก่อนอย่างน้อยมีละประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย นะ

เขาต้องส่งลายนิ้วมือไปตรวจสอบ
เคยทำประวัติคดีอาญาไหม
เคยต้องโทษในคดีอื่นหรือเปล่า
เพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะครับ

เพื่อที่จะให้สารบวกโทษหนักขึ้น

คือจะมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นะคะคือต้องมาสอบเด็กเพราะว่าเขาอายุยังน้อยเพราะ
วิธีพูดจะแบบจะถามตอบถามตอบแบบนี้ไม่ได้
เขาจะใช้วิธีการถามผ่าน สหวิชาชีพ

ถูกครับเพราะว่าภาษาภาษาของพนักงานสอบสวนอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของเขา
เพราะฉะนั้นกฎหมายมองอย่างนี้ครับเขาถูกข่มขืนมาแล้วครั้งหนึ่ง
มาถูกพ่อแม่ซักไซส์ไล่เลียงเนี่ยนี่ถูกข่มขืนอีกครั้งหนึ่ง
ไปถูกพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบถามอีกสักถามอีกทำร้ายจิตใจเขาอีก
นี่ถูกข่มขืนครั้งที่สามอันนี้ยังไม่รวมกับ

ใช่ มีอายการมีทนายฝั่งตรงข้ามอีก
สักถามอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือการปกป้องเด็ก
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตั้งแต่มีนาจนกระทั่งถึงวันนี้ที่คุณพ่อได้สอบกับ สหวิชาชีพเนี่ย
มันกินเวลายาวในการนัดหน่วยงานหลายหน่วยงานมานั่งคุยกับเด็กเหรอคะ
จริงคืออย่างนี้พอเป็นคดีของเด็กเนี่ย ทุกอย่างต้องเร็ว
อันนี้ในส่วนตัวผมนะผมมองว่าคือกฎหมายกฎหมายคุ้มครองเด็กเยอะมาก
พรบคุ้มครองเด็กก็มีนะครับในส่วนของ การที่เด็กเนี่ยเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ย
สหวิชาชีพเนี่ยเขามีทีมงานพร้อมอยู่แล้วล่ะ ผมมองอย่างนั้นนะ ที่ผ่านมา
แต่พอมาบอกว่าสี่เดือนผมมองถ้าส่วนตัวผมผมก็คิดว่านานเกินไป
โดยเฉลี่ยแล้วนานกว่าทั่วไปที่จะทำได้เรียนใช้คำกลางแบบ

ซึ่งหลังจากนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วไหมคะ?

เกิดเหตุปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาพาตัวไปหา ตำรวจเลย

เพื่อหาหลักฐานต่างที่อยู่บนตัวน้อง

ทำร้ายร่องรอยการถูกข่มขืนหรือสารอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของน้อง
ในบางคดีเนี่ยถึงโทษนะครับพูดถึงคดีอื่นบ้าน
ในบางคดีเนี่ยตายเขาก็ไปดูตามโรงตามเล็บอะไรพวกนี้
คือเกิดเหตุแล้วรีบไปแจ้งความดีที่สุดเพราะว่าหลักฐานจะยังอยู่มากที่สุดนั่นแหละยิ่งเร็วยิ่งดี
ไม่ต้องอาบน้ำด้วย เพราะการอาบ น้ำเนี่ย การอาบน้ำ นี่อันตรายมากนะครับอ๋อ ใช่ใช่ทำลายหลักฐาน
เสื้อผ้าชุดเก่าของเขาอันนั้นก็สำคัญ นะครับ
การอาบน้ำก็อย่าไม่ต้องไปอาบพาไปเลย นะครับเพราะการอาบน้ำอาจจะชะล้างอะไรบางอย่างออกไป
ค่ะเอ๊ะทนายเจมส์ขอสุดท้ายแล้วค่ะคือตกลงว่าการที่ตำรวจเคยเรียกทั้งสองผู้ถูกกล่าวหามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือไม่ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำ ไม่ต้องไม่ต้องแจ้งข้อเก่าหาเหรอถ้าเรียกมาขนาดนี้แล้ว
คือต้องรอสอบเด็กสหวิชาชีพเหรอหรือยังไง คือไม่ที่ถามคือสมมุตินะ
สมมุติถ้าเป็นคดีที่คนทำตั้งใจจะหนีอะ คนทำตั้งใจจะหนี
คืออันนี้คือที่ถามคุณพ่อคือเขายังไม่ไปไหนนะแต่ประเด็นคือถ้าสมมุติมันทิ้งเวลาสี่เดือน
แล้วสมมุติว่าคนทำจะหนีอะก็ไปแล้วสิ ถูกครับเพราะว่าเหมือนอย่างเคสนี้ยังฟังจากข่าวนะ
เขาได้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องวางหลักประกันด้วย นั่นหมายถึงพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ย
เดินเข้ามาหาพนักงานสอบสวนเองพนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วใช้ดุลพินิจ
เห็นว่า จำเลยเนี่ยไม่มีพฤติการหลบหนีจึงให้ปล่อยตัว ชั่วคราวไปโดยที่ไม่ต้องมีหลักประกัน อ๋ ออ๋อ
ก็ได้นี่ดุลพินิจของเขา นะครับ ถูกครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ดุลพินิจอยู่ที่ตำรวจ
อ่าไม่ได้แปลว่า เอ้ยต้องล็อกตัวไว้ทุกครั้งไม่ใช่ ไม่ครับ
แต่ปัญหาเนี่ยคืออย่างนี้ถ้าเรียกตัวผู้ต้องหามาหาพนักงานสวนแล้วเนี่ย
นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงเขาเรียกมาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ผมก็กำลังสงสัยว่าเขาเรียกมาเมื่อไหร่เพราะนี่มันสิ้นสุดแล้วนะ
เพราะก่อนที่คุณจะเรียกออกหมายเรียกเขาได้เนี่ยคุณต้องรวบรวมพยานหลักฐานพอสมควรแล้วนะเชื่อว่าจำเลยกระทำความผิดเอ้ย
เชื่อว่าผู้ต้องหากระทำความผิดจริงถึงออกหมายเรียกเข้ามา
คือจริงเราต้องถามตำรวจเนาะว่าตอนที่เรียกมานะเรียกมาเพื่ออะไร

แล้วจริงแล้วแจ้งข้อหาไปแล้วหรือยัง ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วคุณรออะไรอยู่เรียกมาแล้ว
แจ้งข้อเก่าหาแล้วคุณรออะไรอยู่ หรือมันไปติดขัดตรงไหนยังไง
เราเราขอสัมภาษณ์ทางตำรวจไว้แต่ว่าท่านไม่สะดวกแต่ว่าท่านให้ ข้อมูลนะคะแต่ว่าไม่สะดวก ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าไม่ได้ถามประเด็นนี้จริงอยากสัมภาษณ์ท่านเองนะคะไม่เป็นไรแต่เท่าที่ฟังเสียงคุณพ่อคือเสียงต่างออกไปแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ร้อนใจมาก ร้อนใจเลยนะคะร้อนใจแล้วก็ตามแล้วก็ทวงสุดท้ายพอได้พบกับตำรวจก็ดูดูเบาใจขึ้น นะคะดูเบาใจขึ้น ครับ อืม
ว่าเหตุมันเกิดเพราะกุเรื่องล้วนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
วันนี้เบื้องต้นขอบคุณทนายเจมส์วันนี้รบกวนสั้นๆนะคะขอบคุณค่ะ สักครู่ค่ะ เรากับแฟนเราได้ซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ ไม่ค่ะ เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวเป็นยังไง เรา

ถึงบอกว่าเราถูกลอตเตอรี่กับแฟนเรา

ขอโทษกับสิ่งที่หนูทำไปค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นบทเรียนชีวิตเรา

คุณผู้ชมคะตามกันมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นงวดตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะคะแล้วก็พอมีข่าวขึ้นมาก็คือคือมันมีผนวกความเป็นครอบครัวเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าคนที่เป็นผู้กล่าวหาเนี่ยก็คือลูกสาวแล้วก็ลูกเขยในฐานะลูกเขยนะคะเป็นผู้กล่าวหาทางคุณแม่แล้วก็ญาติคนอื่นๆด้วยทีนี้มันก็เลยเป็นการติดตามนอกเหนือ

บอกตั้งแต่กี่วันมาแล้วนะคะ มาบอกเขามานู่นเขามาสองเดือนกว่าแล้ว อ๋อ เขาเขามาคนเดียวเลยเหรอคะหรือว่ามากับใคร อ่ามาคนเดียวเขาบอกใครก่อนไหมหรือมาบอกรู้กันพร้อมพร้อมกันหมดเลยคะ คนเดียวมาคนเดียว เขามาบอกแม่ค่ะ อ่ามาตอนนั้นตอนนั้นแม่อยู่บ้านคนเดียวเหรอ ก็แม่อยู่บ้านเดียว อ่าแล้วคุยกันสองคนแม่
ว่าเขามาอยู่กับแม่แล้วอยู่นู่นแฟนตีเขาค่ะ อ๋อแฟนเขาเขาทำแฟนเขาตีเหรอ
ไม่ที่ที่เขาตีที่เขาทำร้ายเนี่ยเพราะเรื่องลอตเตอรี่นี้หรือเปล่าคะ
แม่จ๋าได้ยินไหม อ่าแม่เอ่อแม่อาจจะต้องพูดใกล้โทรศัพท์หน่อยนะ จ๋าได้ยิน
สัญญาณอาจจะตะกูตะกักนิดนึงนะคะยังไงนะคะเขาตกลงเขาตีลูกแม่เพราะอะไรคะ
เรื่องลอตเตอรี่หรือเปล่าหรือเรื่องอื่นจ๊ะ เรื่องหวยนี่แหละค่ะลอตเตอรี่เนี่ย อ๋อ
เขาทะเลาะกันเรื่องนี้เหรอ อ่า สรุปลูกเอาตอนนั้นที่ลูกมาเล่าให้ฟังเนี่ย ค่ะ
คือ ว่ายังไงบ้างคะแม่
ลูกมาเล่าให้ฟังว่าไงบ้างจ๊ะ ลูกมาเล่าให้ฟังว่าไงบ้างคะ
ลูกมาเล่าว่า เขาไม่ได้เอามาให้ไม่มีจริงเขาพูดตามทางนู้นทางนู้นถึงให้เขาพูด อ่า

แล้วตอนนี้เนี่ยน้องมาอยู่กับแม่แล้วใช่ไหม มาอยู่ได้กี่เดือนแล้วคะ จ้ะมาอยู่แล้ว
สอง สองเดือนตอนนี้อยู่บ้านแม่หรืออยู่บ้านข้างข้างคะ
บ้านแม่อยู่บ้านแม่แล้วเนอะอ่าแล้วกับกับทางฝั่งผู้ชายนี่ก็คือ
ไม่ได้ไปมาหาสู่กันแล้วใช่ไหมคะ อ่า สบายใจแล้วเนอะแม่ ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ไปแล้ว
แม่อยู่แม่อยู่ข้างข้างกับคุณน้อยด้วยเปล่าจ๊ะ อ่า จ้ะอยู่ข้างคุณน้อย
งั้นให้น้อยให้น้อยคุยแทนก็ได้เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวถามจากน้อยก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ่าน้อยนะคะ น้อยก็คือคุณฉวีวรรณลูกจันทร์นะคะคุณผู้ชม
คือคุณแม่คุณแม่เป็นคนพูดน้อยมากอยู่แล้วตอนที่มาออกรายการก็พูดน้อยอยู่แล้วนะคะ
ให้คุณน้อยเล่าแทนคุณแม่กันแล้วกันเนาะ น้อยได้ยินชัดเจนนะคะ ชัดเจนค่ะ
จ้ะคุณน้อยรู้เรื่องนี้เนี่ยรู้พร้อมรู้ก่อนแม่หรือว่ารู้พร้อมแม่หรือว่ายังไงคะ
ก็ น้ามานิดบอกอะค่ะ รู้หลังน้ามานิดค่ะ อ๋อแล้วตอนก่อนที่เขาจะมาคุยกับแม่เขา
เขาไม่เคยคุยให้น้อยฟังเลยใช่ไหมคะน้องอะ ก็มีทักมาหาบ้างค่ะ
บอกว่าอยากกลับบ้าน อยากขอโทษในทุกทุกอย่างที่ทำลงไป อืม
ตอนที่ทักมาว่าอยากกลับบ้านนี่ตั้งแต่เดือนไหนคะน้อยคะ น่าจะประมาณ
เดือนที่แล้ว อืมเดือนที่แล้วกรกฎานะ อ่าแล้วน้องเล่าให้ฟังหมดเลยไหมคะ ค่ะ
น้องเล่าให้น้อยฟังหมดเลยไหมว่าเรื่องมันเป็นมายังไงทำไมสิบสองล้าน
ลอตเตอรี่มายังไงเนี่ย ไม่ได้เล่าถึงเรื่องลอตเตอรี่ค่ะ อ่า
บอกว่าจะอยากกลับบ้าน อ่า เขาเขามีเรื่องมีราวกับทางฝั่งเด็กผู้ชายเหรอ
อืมเขาเขาทำร้ายน้องผู้หญิงเนี่ย นานยังคะ
อันนี้ไม่ได้บอกนะคะอิ๋วไม่เห็นบอก น่าจะพูดกับแม่

สองคน จะไม่เข้าไม่เข้าข้างใครนะคะ
แล้วที่น้องอิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ยอิ๋วบอกว่าน้องผู้ชายเป็นคน
แต่งเรื่องขึ้นมาหรือว่าตัวเองร่วมด้วยตั้งแต่แรกคะ
แต่น้องอิ๋วก็บอกว่าเป็นความคิดของแดน
เอาอย่างนี้เอาเท่าที่เอาเท่าที่อิ๋วเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวมาถามความเห็นน้อยนะคะ
เอาเท่าที่น้องอิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ยคือตกลงเด็กผู้ชายเขาแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร
คือเขา ไม่พอใจคุณแม่หรือว่าหรือนึกสนุกเฉยหรือยังไงคะ
ไม่แน่ใจค่ะน่าจะนึกสนุกหรือเปล่า
น้องหิวไม่ได้บอกเหตุผลในข้อนี้ค่ะ
แล้วแม่ของเด็กผู้ชายรู้ตั้งแต่แรกไหมคะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะ
ตอนที่ไปหาก็เคยบอกนะคะบอกว่าไม่มีบอกว่า ลอตเตอรี่ไม่มีแต่เขาก็ไม่เชื่อ
เขาก็ยังเชื่อน้องแดนอยู่
คุณน้อยคิดว่าคุณแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ยเขาเชื่อเพราะว่าเป็นลูกบอก
หรือคิดว่าคุณแม่รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มี
น่าจะเชื่อเชื่อเพราะลูกเขาบอกลูกลูก
ยืนยันนะคะ อืม จนถึงตอนนี้ตั้งแต่น้องอิ๋วมาขอโทษคุณแม่มาอยู่บ้านคุณแม่
เนี่ยยังไม่ได้เด็กผู้ชายเขาก็ไม่ได้มาด้วยไม่ได้มาขอโทษไม่ได้มา
อะไรเลยใช่ไหมคะ ค่ะไม่ได้มา แล้วเราได้เราคิดว่าเราจะต้องไปถาม
ไปคุยอะไรกับบ้านน้องผู้ชายไหมคะ ไม่คุยค่ะเพราะว่าไป ที่ศาลเยาวชน
ในวันที่ห้าที่ผ่านมาค่ะก็ไม่เห็นเขาถ้าเกิดเขาอยากจะขอโทษขออะไร
เขาน่าจะพูดแต่เขาไม่พูด ไม่ได้คุยอะไรกันเนอะ ค่ะเอ่อ
คุณน้อยเท่ากับว่าตอนนี้คดีก็คือจบหมด หรือว่าหรือว่าไม่แน่ใจว่าทางฝั่ง
คุณแม่เด็กผู้ชายเขาเอายังไงคะ ยังยังไม่จบค่ะเพราะว่าฝั่งนู้นเขา
ยื่นอุทธรณ์ต่อ ตอนนี้เรา รอ กระบวนการของศาลค่ะ ค่ะ อิ๋วจ๋า ขออภัยค่ะ
น้อยคะพี่ขวัญถามอย่างนี้คือว่า ตกลงแล้วสรุปได้ว่าคือเรื่องนี้
ตั้งแต่ต้นคือเป็นเรื่องโกหกถูกไหมคะแต่ไม่รู้ว่าจะร่วมกันแต่งเรื่องขึ้นมา
หรือเป็นเพราะว่ากลัวเด็กผู้ชายน้องผู้หญิงเนี่ยน้องอิ๋วเนี่ยก็เลยก็เลยสมยอมก็
รับคำรับเรื่องกันไปด้วยก็คือแค่นั้นถูกไหมคะ จ้ะค่ะใช่
ส่วนคุณแม่ของเด็กผู้ชายเราไม่ทราบว่ารู้หรือไม่รู้ตั้งแต่แรก ขออภัยค่ะ
เอางี้อิ๋วเดี๋ยวพี่วางสายก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับทนายรณรงค์
ขออภัยนะคะสวัสดีก่อนค่ะ ขออภัยอีกสักครู่กลับมาค่ะ
จริงจริงนะคะ อ่าเรากลับมาค่ะอีกหนึ่งท่านเราจะถามในแง่ของข้อกฎหมายนะคะ
คุยกับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะทนายรณรงค์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
อ่าจบเสร็จแล้วเรียบร้อยไม่ต้องมีอะไรอีกแล้วหรือว่ายังคาราคาซังเรื่องอุทธรณ์อยู่คะ
ไม่หรอกครับเขายังไม่จบครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ได้คุยกับเขาเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ยังใช้สิทธิ์ทางกฎหมายในการสู้คดีเต็มที่นั่นก็แปลว่า
ถึงแม้ว่าน้องอิ๋วจะออกมาบอกว่าเรื่องหวยเป็นเรื่องกุขึ้นก็ตาม
คดีนี้ก็ยังต้องรอให้สารอุทธรณ์ท่านพิจารณาตัดสินออกมาก่อนอีกรอบหนึ่งอยู่ดี
แล้วแล้วข่าวนี้ที่น้องอิ๋วมาขอโทษแม่สารภาพกับแม่เนี่ยนะคะจะมีจะมีผลต่อการพิจารณาในชั้นการรับอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ไหมคะ
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าการพิจารณาในชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยก็คืออาศัยศาลชั้นต้นที่มีการไต่สวนมูลฟ้องมาเอาไปพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่าละเอียดถี่ถ้วนไหมแต่เบื้องต้นนะครับ คุณจอมขวัญทราบไหมครับว่า
หนึ่งในประเด็นหลักๆที่ทนายความของอีกฝ่ายหนึ่งต่อสู้คดีในศาลอุทธรณ์ก็คือประเด็นว่า ไม่น่าเป็นไปได้ที่ลูกสาวจะปลักปลำแม่ตัวเองว่าเอาหวยไป
ประเด็นนี้เป็นหนึ่งในประเด็นหลักที่เขาเอามาโต้แย้งเลยว่าเด็กพูดความจริง อ๋ออ้าวแล้วอย่างเงี้ย
พอข่าวมันเพิ่งออกมาตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะก็จะไม่มีผลต่อการเหมือนกับว่าทนายฝั่งคุณแม่เนี่ย
ฝั่งแม่มานิดเนี่ยนะคะก็ไม่จำเป็นต้องเอาเอา คำสารภาพของน้องอิ๋วไปยื่น
หรือขอให้น้องอิ๋วไปให้เขาเรียกอะไรอะไปให้ปากคำต่อสารหรือต่อตำรวจหรือต่ออายการ
คือไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรแล้วใช่ไหมคะ อันเนี้ยไม่แน่อาจจะให้ไปให้ลงบันทึกประจำวันเพิ่มเติม
ในสพในพื้นที่เป็นหลักฐานก็ได้ อ่าซึ่งตอนนี้ยังใช่ไหม ในมุมในในมุมหนึ่งคุณจอมขวัญในคดีนี้ผมไม่ได้เอา
พยานบุคคลมาเป็นตัวหลักอยู่แล้วผมใช้วัตถุพยานที่มันมีการยืนยันมาว่าหวยมันไปอยู่ที่ลำปางมันไม่ได้มาเข้าที่บุรีรัมย์
เพราะงั้นต่อให้เด็กเด็กจะอยู่ทางฝั่งนู้นจะอยู่ทางฝั่งนี้เด็กจะโกหกหรือเด็กจะไม่โกหก
ยังไงก็ตามวัตถุพยานมันก็ยืนยันทุกอย่างได้ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆการต่อสู้ของทางฝั่งคุณแม่มานิตอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้น้องอิ๋วก็ได้ใช่ไหมคะ
คือมันก็มันก็ไม่จำเป็นหรอกครับเพราะเราเตรียมพยานอย่างอื่นไว้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าคดีมันก็ไม่สามารถเข้าสู่ในชั้นพิจารณาได้เพราะว่ามันโดนตัดจบแค่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องก่อนจริงๆ
เหมือนกับแบบเอ๊ะมันหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนจากจากกรณีเรื่องของมีคนไปขึ้นเงินแล้ว
ไม่มีลายเซ็นไว้ที่ชุดที่กล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าตัวเป็นคนซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ
จริงมันน่าจะจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะ
แต่ทีนี้ผมคิดว่านะครับเรื่องนี้ที่ทำให้มันไม่จบ
แล้วก็ยังต้องเดินหน้าดันทุรังรอให้สารอุทธรณ์สั่งเพราะว่า
ส่วนหนึ่งเชื่อว่าจะทำให้ขยายระยะเวลาในการเอาผิดผู้ต้องหาในคดี
ข้อหาแจ้งความเท็จฟ้องเท็จเบิกความเท็จต่อสารมากกว่า
คงไม่ได้เกี่ยวข้องเพื่อหวังผลจะได้หวยสิบสองล้านหรอก
เพราะมันไม่มีอยู่จริง โดยโดยใน เอ๊ะทนาย
โดยในคดีที่ทางฝั่งนู้นเนี่ยถูกดำเนินคดีในชั้นศาลแล้วเนี่ย
ศาลก็รอคำสั่งของศาลอุทธรณ์อยู่ว่าศาลอุทธรณ์จะสั่งว่าอย่างไร อืมทนายทนายเอกคะ ผมไม่
ผมไม่คิดว่าเขาจะไปถอนอุทธรณ์เอาง่าย
ต่อให้เด็กน้องอิ๋วจะมารับสารภาพว่าเป็นเรื่องกุขึ้นก็ตาม อ่าก็
ไม่เป็นไรก็คือก็ถ้าตามสิทธิ์ก็คือเดี๋ยวก็ท่านก็พิจารณาเองแหละศาล

เรื่องแจ้งความเท็จฟ้องเท็จแล้วก็มีเบิกความเท็จด้วยเนี่ย
แม่มานิดต้องไปแจ้งความอีกทีไหม

ที่ไปลงว่าถูกหวยสิบสองล้านนั่นน่ะ
ยังขาดอีกโรงพักหนึ่งยังไม่ได้ไปแจ้งนะ

ค่ะทนายเอกจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับทั้งเด็กผู้ชายแล้วก็คุณแม่ของน้องผู้ชายเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้คุยครับมีแค่ได้คุยกับน้องอิ๋วก็ถามน้องว่า
มีใครมาแนะนำหรือเปล่าว่าจะต้องไปเบิกความอย่างนั้นอย่างนี้
ต้องไปสอบปากคำกับตำรวจต้องให้การอย่างนั้นอย่างนี้

เอาละค่ะทนายทนายรณรงค์ยังไงวันนี้เราตามกันสั้นแต่ว่าได้ข้อสรุปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ส่วนว่าจะอุทธรณ์จะมีผลอะไรอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ

ครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์มีอีกหลายเรื่อง
ติดตามกันได้วันนี้สวัสดีค่ะ